ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวที่เขาพลิกจากวิกฤต

ที่ใช้เกษตรผสมผสานปลูกแบบพึ่งพิง
เขาบอกว่าลงทุนเพียงแค่สี่พัน
ต่อเดือนเป็นแสนเลยนะครับ

ที่เห็นอยู่นี่คือไร่มะเขือเทศราชินีนะครับ
ที่เขาปลูกแบบพึ่งพิงต้นมันสำปะหลัง
ของคุณวุฒิชัยพลพิทักษ์นะครับ
เป็นอดีตผู้จัดการเอกชนที่ประสบปัญหาธุรกิจขาดทุน
เขาก็หันมาปลูกพืชแบบผสมผสานแบบนี้

เพราะว่าเขาใช้ต้นมันสำปะหลังเป็นไม้หลักแทนไม้ไผ่

ส่วนใหญ่จะใช้ไม้ไผ่เพราะมันแข็งแรงแล้วมันตรงดี
แต่ว่านี่เขาเปลี่ยนมาใช้เป็นต้นมันสับปะหลังแทน
เพราะว่าไม้ไผ่หายากมีราคาสูง
และที่สำคัญต้นมะเขือเทศเนี่ยจะได้เกาะกับต้นมัน

มะเขือเทศเนี่ยนะครับเป็นพืชระยะสั้นสามเดือนก็เก็บได้แล้วแป๊บเดียวเอง
และยังสามารถเก็บต่อได้อีกประมาณห้าเดือน

ส่วนมันสับปะหลังนะครับโอ้โหเขาบอกเลยว่า
พอปลูกให้เป็นต้นหลักแล้วเนี่ยมันดีสองต่อ
ก็ถือว่าเป็นเกษตรแบบผสมผสานที่ดีนะครับ
แต่ว่ามันดียังไงไ ปลองฟังเสียงพี่เขาดูครับ ยังไงตอนแรกผมก็มาทำมันทำอะไรเนี่ยครับผม แล้วคราวนี้รายได้มันต่อปีมันซึ่งมันนานอะ ผมก็เลยเปลี่ยนแนวคิดว่าเอ๊ะเราต้องหาพืชที่มัน อายุสั้นที่เราจะมีรายได้ต่อเดือนทุกเดือนทุกเดือนครับผมผมก็เลยหันมาใช้ทำ
พวกนี้ มะเขือเทศราชินี ครับโดยไปดูงานที่เพชรน้ำหนึ่งของ จังหวัดเพชรบุรีครับผม ก็ได้ประสบการณ์มาทำตรงนี้ปกติผมจะใช้ไม้ไผ่ ซึ่งมันหายาก
แล้วก็ต้นทุนสูงต้องจ้างคนไปตัดบนเขาเนี่ยมันก็จะลำบาก
เราปลูกไว้ก็ไม่พอใช้แล้วก็เลยลองเปลี่ยนเอาแนวนี้มา

ก็คือมันสัมปะหลังเนี่ยกว่าจะได้เนี่ยนะ
กว่าจะสามารถเก็บผลผลิตมันได้เป็นปี
ก็คือปลูกมะเขือเทศแบบพึ่งพิงเอาไว้

พอถึงเวลาปีหนึ่งก็เก็บมันสัมปะหลังไปด้วย
และที่สำคัญพอได้มะเขือเทศมานะครับ
บางครั้งบางคราปลูกดีเกินไป
โอ้โหได้ผลมะเขือเทศมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ทีนี้ทำยังไงเอาไปให้กลุ่มผู้สูงอายุที่เห็นอยู่นี่แหละครับ

แล้วก็ผลิตเป็นมะเขือเทศแช่อิ่ม

ก็สร้างรายได้กับผู้สูงอายุอีกทางหนึ่งนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นการทำเกษตรแบบนี้
เขาบอกว่าโอ้โหใช้ต้นทุนเพียงแค่ สามถึงสี่พัน บาทต่อไร่เท่านั้น
แต่สามารถนำไปจำหน่ายแล้วก็สร้างรายได้รอบละเป็นแสนเลยทีเดียวนะครับ
เป็นตัวอย่างเกษตรกรดีอีกอย่างหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแบบนี้
มีมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมให้เป็นไอเดีย